ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะด้านหลังนี่โอ้โห

งานปาร์ตี้แล้วคนไปร่วมงานเนี่ยคือแต่งชุด
แต่งเป็นพระพุทธรูปแต่งเป็นพระพุทธเจ้า
แล้วเรื่องนี้เดี๋ยวต้องฟังทัศนะจากพระพยอมด้วยนะคะ โอ้โหน่า
หลวงพี่จัสติน What do you mean วี สาม เนี่ยก็เอาภาพนี้มาโพสต์เอาไว้
แล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่านานเจอเพื่อนทีต้องแต่งตัวให้น่านับถือหน่อย
คนมาคอมเมนต์เยอะไง แล้วดูสิ่งที่อยู่บนโต๊ะสิคุณผู้ชม
นี่แหละเห็นไหมแฮชแท็กเจริญมิตติ้งน่ะคุณผู้ชม
คือหลายคนก็วิภาควิจารณ์บอกว่ามันไม่สมควรไหมที่มาแต่งตัวแบบนี้
เราก็เลยต้องไปถามพระพยอมค่ะ
ท่านมองเรื่องนี้ในมุมของท่านท่านมองว่ายังไง
เอาเดี๋ยวลองฟังพระพยอมท่านก่อนค่ะ
การกระทำแบบนี้โบราณก็พูดกันมาแล้วว่ามันไม่รู้ที่สูงที่ต่ำ
เล่นอะไรไปได้แบบชนิดที่ ไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลย
นั้นขอบิณฑบาตกันไว้นะญาติโยมจะจัดงานอะไรก็ตามฉลองอะไรก็ตาม
อย่างอื่นมีเล่นมีทำไปเยอะแยะ ทำไมจะต้องมาเล่นเลียนแบบ
พระพุทธรูปพุทธเจ้า หรือพระสงฆ์ แล้วก็คนในหมู่บ้าน
สิ่งที่พระพยอมท่านท่านสั่งท่านสอนเนี่ยคุณผู้ชมนะผมว่าทุกคนน่าจะ
รพในสิ่งที่ควรเคารพไว้บ้างเล่นในสิ่งที่ควรจะเล่นกันบ้าง
อย่าเล่นจนไม่รู้ที่สูงที่ต่ำไม่รู้เรื่องรู้ราวแบบนี้
เดี๋ยวจะไปเล่นอะไรชนิดที่สังคมในหมู่อื่นเขารับไม่ได้
บ้านคุณอาจจะรับได้แต่บ้านอื่นเมืองอื่นเขารับไม่ได้
คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกตำหนิติเตียน
ส่วนผู้ที่แสดงความคิดเห็นเอาไปขยายต่อก็เท่ากับ
เราไปต่อยอดให้เขาละลาบละล้วงสูงขึ้นไปอีกหนักขึ้นไปอีก
เพราะเขาก็นึกว่าคนต้องการชื่นชมถึงได้ไปขยายต่อ

และคนที่ไปแสดงความคิดเห็นต่อก็เท่ากับร่วม
โอ้โหเหมือนไปร่วมกับเขาด้วยอะ

ก็เป็นการร่วมกันสร้างบาปไว้ในตัวด้วยนี่ความจากพระพยอมครับ อืม